คุณไดไดอาน่าพิธีกรสาวชื่อดัง
เรารู้กันอยู่แล้วว่าคุณไดช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เยอะมากจริงๆ
มีเพจเราต้องรอดแล้วเราไปเห็นข้อความที่คุณไดโพสต์เอาไว้

ได้รับแจ้งนะคะว่ามีเด็กอายุสิบสี่อาศัยอยู่กับป้าคือเช่าหอพักอยู่

โรงพยาบาลมารับไปแล้วเหลือน้องคนเดียว
แต่กลายเป็นว่าเจ้าของหอพักไล่น้องออกจากหอพัก
เพราะกลัวคนอื่นที่อยู่ในหอพักเดียวกันจะติดโควิดสิบเก้าไปด้วย
น้องก็ทำอะไรไม่ถูกนั่งอยู่ริมถนนค่ะ
นั่งรออยู่ริมถนนนั่งตากยุงอยู่ริมถนนคนเดียว
น้องบอกว่าจะไปอยู่กับแม่ก็ไม่ได้เพราะว่าแม่ก็มีน้องเล็กสามขวบ
บ้านก็เป็นบ้านเล็กในชุมชนเธอก็ไม่รู้ว่าเธอติดโควิดสิบเก้าด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าเธออยู่กับป้าแล้วป้าติดโควิดสิบเก้าไปโรงพยาบาลแล้ว
ผลเป็นลบนะคะคือน้องไม่ติดโควิดสิบเก้านะคะ
แล้วคุณไดก็ช่วยประสานให้เข้ากักตัวที่โรงแรม
คุณไดโพสต์เอาไว้เลยว่า เมื่อไหร่เจ้าของจะเลิกใจร้าย
ไล่คนออกจากหอพักและติดแฮชแท็กเราต้องรอด
เดี๋ยวไปดูคลิปสักนิดหนึ่งช่วงที่คุณไดและทีมงานไปช่วยเหลือน้องคนนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามเกี่ยวกับกรณีนี้นะคะ
คุณไดบอกว่าคือน้องเนี่ยได้มาลงทะเบียนเอาไว้ในเพจเราต้องรอดอยู่แล้ว

คือคุณแม่ของน้องเนี่ยแจ้งมาก่อนว่าน้องอยู่กับป้า

จะกลับไปหาแม่ก็กลับไปไม่ได้เพราะว่าแม่มีน้องเล็กอายุแค่สามขวบอยู่ด้วย
คุณไดบอกว่าพอรู้เรื่องก็ไปหาน้องตอนดึกเลยนะคะ
แล้วคุณไหนบอกว่าถึงแม้ว่าน้องจะดูตัวโตอายุสิบสี่
แต่น้องคือนั่งตัวสั่นนะคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
คือนั่งอยู่ริมถนนตากยุงอยู่คนเดียวทำอะไรไม่ถูก

ก็ทีมงานก็ช่วยเหลือคือเบื้องต้นก็ต้องตรวจโควิดสิบเก้าให้กับน้องก่อน
แต่พอผลออกมาเป็นลบก็ช่วยหาสถานที่ให้น้องกักตัวเนี่ยค่ะ

กรณีแบบนี้มีเยอะมากนะคะ
ต้องบอกเลยว่าอย่ารังเกียจผู้ป่วยโควิด สิบเก้า

ก็พยายามแจ้งหน่วยงานต่างที่พอจะหาได้
แล้วก็หาสถานที่กักตัวตามมาตรการดีกว่า
อย่าไปผลักไล่สายส่งเขาแบบนี้เขาก็ทำ
ไหนแล้วก็อายุสิบสี่อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเด็กด้วยอะใช่ไหม พอที่พักเขาบอกอ้าวป้าหนูติดหนูก็ไม่ต้องอยู่

แล้วก็ทุกกลุ่มจิตอาสาจริงที่ช่วยเหลือกันในช่วงเวลานี้นะครับ